ไอ้กระชายเนี่ยมันจะวิกฤตเหมือนฟ้าทลายโจรหรือเปล่า

หาไม่ได้แล้วตอนนี้นะความต้องการนะครับ
ทำให้โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
จังหวัดปลาจีนบุรีเนี่ยคือคนแห่กันทะลักทลาย

ซื้อฟ้าทลายโจรต่อแถวยาวเหยียดรอบลานจอดรถแบบนี้นะฮะ
แต่ขณะนี้เนี่ยแคปซูลฟ้าทลายโจรอภัยภูเบศเริ่มหมดสต๊อก
ทำให้มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
จึงต้องจำกัดจำนวนคนซื้อแล้วล่ะ
ไม่ให้ เกินวันละสองร้อยคิวเท่านั้น
สามารถซื้อได้คนละสองปุกสองกระปุก
อยู่กรุงเทพสมมุติผมกรุงเทพ ผมไปอภัยภูเบศรอ่า ครับผม
ปุกเองเหรอ สองกระปุกที่เหลือค่าน้ำมัน นะฮะ โอ้โห
ตอนนี้เนี่ยเปิดรับบัตรคิวตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วเปิดขายแปดโมงเช้าเป็นต้นไป
ได้วันละสองร้อยคิวนะฮะที่จัดเอาไว้ก็ไม่พอ
ตอนนี้ไม่พอต่อความต้องการของผู้บริโภค
นี่นะนี่คือความสำเร็จของสมุนไพรไทย
และที่สำคัญคือตอนนี้ฝรั่งมันยังไม่ค่อยรู้คุณค่าของฟ้าทลายโจร
เมื่อไหร่ที่รู้คุณค่าของฟ้าทลายโจรเดี๋ยวมันจะหายากกว่านี้
ใช่ ช่วงไข้หวัดนกเขาก็กินเม็ดเกากี้อะที่เอาไปต้ม เออไปต้มอะค่ะ หนักกว่านี้นะ แดงๆอะเหรอ
นั่นแหละอันนั้นก็ป้องกันได้เหมือนกัน
สมุนไพรไทยสมุนไพร จีนครบหมดเลยนะครับค่ะ ค่ะอ่า